ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่ใต้สะพานภูมิพล
ในที่แบบโอ้โหมืดมันดูมีพิรุษ
ตำรวจแสดงตัวขอตรวจค้นหน่อย

หนีค่ะสุดท้ายต้องไล่กวดแบบนี้เลย
คุณผู้ชมพี่ก๊อฟคะดูสิคะคือสุดท้ายจับได้เพราะว่าตัวชายต้องสงสัย
มอเตอร์ไซค์ล้มนี่ไงบุญนะคะแพ้บาปค่ะเพราะว่าเจ้าตัวเองมีสิ่งของผิดกฎหมายอยู่ในตัวด้วยนี่คือนาทีที่กล้องหน้าอกตำรวจมีการจับภาพนาทีปฏิบัติการขี่มอเตอร์ไซค์สายตรวจไล่กวดสกัดจับนายชัชพัฒน์นะคะชัชพัฒน์ค่ะวัยสี่สิบสองปีคือเขาขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีหลังจากตำรวจสายตรวจแสดงตัวเข้าตรวจค้น
บอกว่าดูท่าทางมีพิรุษจอดมอเตอร์ไซค์อยู่มืด

แต่เจ้าตัวโอ้โหกลัวตำรวจร้อนตัวค่ะ

ขี่ตั้งแต่บริเวณใต้สะพานทางด่วนภูมิพลนะคะ
มุ่งหน้าไปทางทางเรียบด่วนบางย่าแพรกสองกิโลเมตรเลย
จนถึงหน้าหมู่บ้านของชายต้องสงสัยคนนี้
สุดท้ายเจ้าตัวเสียหลักล้มตำรวจตะคุบตัวเอาไว้ได้
ทีนี้เบื้องต้นนะคะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจก็มีการตรวจค้นภายในร่างกายของผู้ชายคนนี้ดู
ปรากฏว่าเจอยาบ้ายี่สิบเม็ดเนี่ยค่ะสภาพเขา
และนี่คือกระดูกหายปลาร้าหักเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ล้มตอนหนีตำรวจนะคะ
นี่ยาบ้า ยี่สิบ เมตรค่ะ ซองบุหรี่ไว้ในกระเป๋าสะพายสีดำของตัวเอง
คือมีพิรุธแหละมียาบ้ามีสิ่งผิดกฎหมาย
ทีนี้จากการสอบถามตัวนายชัชพัฒน์เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมตัวชายต้องสงสัยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่า
คือยาบ้าทั้งหมดเนี่ยเขามีไว้เสพเองครับคุณตำรวจผมมีไว้เสพเอง
แต่วันที่ตำรวจมาเจอผมเนี่ยคือผมนัดกับเพื่อนจะไปส่งยากันใต้สะพาน
นั่นไงนั่นไงตำรวจเจอท่าทางมีพิรุธนะคะ

ทีนี้เจ้าตัวขี่มอเตอร์ไซค์เร่งด้วยความเร็วซิ่งหนี
สุดท้ายล้มจนกระทั่งเจ็บกระดูกหายปลาร้าหัก
ฟังเพิ่มเติมจากผู้ต้องหาคนนี้หน่อยค่ะ
ขาย เอามาเล่นเองแปลมาจากไหน เล่นเองครับ จากใต้สะพานครับ เพื่อนหรือว่าใครหรือญาติพี่น้อง เพื่อนครับ
เพื่อนแล้วไงแล้วเราเจอยังไงต่อ อันนี้ผมก็ขี่ไปไปจอดใต้ผ่าน ฝั่งหนึ่ง อืม
ครับ แล้วเจอ หลายตรวจผมก็เลยขับหนีครับ อืมขับหนีแล้ว
แล้วเราไปรับยามาจากไหน

อันนี้เราล้มเองใช่ไหมแขนหักหรือว่ายังไง

ขับรถหนีตำรวจซิ่งหนีเองล้มเองตำรวจไม่ได้ชนนะคะ
หนีเพราะว่ามียาบ้ายี่สิบเมตรในตัว
เบื้องต้นตำรวจก็มีการพาตัวผู้ต้องหาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะ
แล้วก็นำตัวพร้อมของกลางไปส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ